ไปดูที่ศรีสะเกดกันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นโจสี่รุมหนึ่งนะคะ
แล้วหนึ่งคนเขาไม่ได้มีทางต่อสู้เลยค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ถูกฟาดเนี่ยเขานอนคากับที่แบบนี้ ก็ยังไม่วายค่ะ
ฟาดแล้วก็ฟาดอีกแบบนี้นะคะนี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนจำนวนสักประมาณสี่คน
ใช้เท้าเตะรวมทั้งใช้ไม้ค่ะรุมกระหน่ำตีกลุ่มวัยรุ่น
วัยรุ่นคู่อริหนึ่งคนที่เขาอยู่คนเดียวแบบไม่ยั้ง
จนกระทั่งวัยรุ่นที่เขาถูกกระทำสลบใกล้กับรถจักรยานยนต์ที่ล้มลงไป
เมื่อเห็นคู่อรินอนนิ่งก็พากันซ้อนรถจักรยานยนต์นะคะ
หลบหนีไปเหตุการณ์เนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะโอ้โหกระหน่ำตีแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขานอนแน่นิ่งแล้วก็ไม่วายยังฟาดซ้ำอีกนะแล้วสุดท้ายก็เนี่ยเพ่นหนีกันไปแบบนี้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของค่ำคืน สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกไฟแดงห้วยทัพทันอำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกด
ต่อมาเนี่ยทราบชื่อคนที่ตกเป็นเหยื่อโดนทำร้ายเนี่ยน้องเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี

ตอนนี้น้องเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกดแบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายเออายุสิบหกปีนามสมมุติ
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ที่รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
เมื่อคืนสิบสี่มีนาคมตัวเขาเองกับคนที่บาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนรวมสี่คน
พากันไปเที่ยวงานที่ตำบลโคกจานอำเภอห้วยทัพทัน
จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนงานเลิกแล้วก็เลยเดินทางกลับบ้าน
ขณะที่เดินทางมาถึงตลาดห้วยทัพทันตัวเขาแล้วก็เพื่อนอีกคนเนี่ย
แวะซื้อของที่เซเว่นร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ให้นายโหน่งคนที่ได้รับบาดเจ็บไปส่งเพื่อนอีกคนเพียงคนเดียว
ขณะที่รอนายโหน่งอยู่นั้นปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ประมาณห้าคนเดินมาถามพวกตัวเองว่าบ้านอยู่ไหนกัน
ตัวเองก็เลยตอบไปว่าบ้านอยู่เมืองน้อย
แล้วกลุ่มวัยรุ่นนะคะก็เข้ามาชกต่อยตนเองกับเพื่อน
พอเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดีแบบนี้ก็เลยวิ่งหนีเข้าป่านะคะ
แล้วจังหวะที่วิ่งหนีเนี่ยพยายามไลน์ไปบอกให้นายโหน่งเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งออกมา
อยู่ที่บ้านเพื่อนที่นายโหน่งไปส่งก่อนเนี่ยนะคะแต่นายโหน่งเนี่ยคือตอนนั้นขับรถมาไม่ได้อ่านไลน์เคราะห์ร้ายมากค่ะ
พอมาถึงที่หน้าร้านสะดวกซื้อก็ถูกไล่ตี
แล้วก็วิ่งหนีไปที่ป้อมตำรวจเมื่อเห็นว่าไม่มีใคร
ก็เลยแยกกันกลับแต่ระหว่างที่นายโหน่งขับรถกลับบ้าน
พอไปถึงสี่แยกไฟแดงกลางตลาดก็ไปเจอกลุ่มคู่อริสี่คน
ดักรออยู่พอเห็นนายโหน่งกลุ่มนี้ค่ะเขาก็เลยเข้ามาทำร้าย
ทำร้ายแบบในคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็น
นะคะ แล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาถามว่า อยู่บ้านไหน ผมก็ตอบไปแล้วเขาว่า
เขาถามว่ารู้จักใครอีกคนนึงผมจำไม่ได้เขาถาม
เขาต่อยเพื่อนผมแล้วเขาก็ วิ่งมาต่อยผม
แล้วผมก็วิ่งไปเข้าป่าข้างหลังเซเว่น
พอออกมาเอารถแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้รีบกลับบ้านเดี๋ยวมันจะกลับมาอีก
ผมก็ ขับออกไปกับโบ้สองคน แล้วเห็นตองวนรถกลับ
นึกว่ากลับอีกทางหนึ่ง พอไปใกล้ถึงบ้านแล้วเพื่อนก็โทรมา
บอกว่า ตองโดนตีอยู่สี่แยกไฟแดงห้วยทับทัน
ตอนแรกเพื่อนที่ไปส่งเขากลับมาแล้ว เขาออกมาดู
แล้วพวกนั้นที่มาตีก็หายไปแล้วแล้วตองก็ออกมาเอารถ
แล้วทีนี้มันกลับกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งขับรถออกกลับบ้าน
กลับไปอีกทางหนึ่ง แล้วตองอะวนรถกลับอีกทางหนึ่ง
สงสัยจะโดน ตอนนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนโทรไปบอกว่าโดนตีอยู่สี่แยกไฟแดง
สำหรับน้องผู้ชายที่เป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีที่ตกเป็นเหยื่อของวัยรุ่นทั้ง สี่ห้า คนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอาการเนี่ยคือไปพบรอยช้ำที่บริเวณคอตามเนื้อตัว
เนื่องจากว่าโอ้โหคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะภาพจากกล้องวงจรปิดโดนไม้กระหน่ำตีแบบนั้นเนี่ยนะคะ
รวมทั้งเล็บมือก็หลุดด้วยแพทย์บอกว่าจะเช็คอาการอย่างละเอียดต่อไปโดยเฉพาะอาการทางสมองแล้วก็กระดูก
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเราก็ตามให้นะคะเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วล่ะ
แล้วก็รู้แล้วนะคะว่ากลุ่มผู้อริเนี่ยมีใครบ้างก็เลยไปเชิญตัวมาสอบปากคำ
รวมทั้งหมดเนี่ยห้าคน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยให้การยอมรับสารภาพนะคะว่าได้ก่อเหตุรุมทำร้ายนายโหน่งจริง
เนื่องจากว่าเคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านของนายโหน่งมาก่อน
แล้วก็ไม่ถูกกันมานานแล้วเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
สำหรับผู้ต้องหาทั้งห้าคนมีเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีสองคน
โดยได้ให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับไปซึ่งผู้ปกครองเองก็รับปากนะคะบอกว่า
จะนำตัวกลับมาพบพนักงานสอบสวนตามนัดทุกครั้งค่ะ
จริงก็กลุ่มของในโหน่งไม่ได้มีเรื่องอะไรกับกลุ่มที่ไปทำร้าย

เพราะว่าเพื่อนในโหน่งตอบว่าอ๋ออยู่บ้านเมืองน้อย
พอได้ยินว่าอยู่บ้านเมืองน้อยก็ใส่เขาเลย

โอ้โหแล้วก็ทางครอบครัวของในโหน่งคนบาดเจ็บเคยโพสต์คลิปอันนี้
แล้วก็บอกว่าโหนกเนี่ยยกมือไหว้แล้วนะไหว้ขอว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย
ผมไม่เกี่ยว นะคะ